นะครับเมื่อวานเจ้าหน้าที่ไม่ได้ขอหมายสาร
ในการเข้าไปค้นบ้านของนายไอซ์อีกแล้ว

ในการค้นหาชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์ภายในบ่อน้ำนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาหลักฐานทั้งหมดที่พบเนี่ย
มาตรวจสอบมาพิสูจน์ก่อน
ถ้ามีความจำเป็นเพิ่มเติม
ก็จะสามารถขอหมายสารในการเข้าไปค้นเพิ่มได้

ใช่ครับและตอนนี้มันมีประเด็นออกมาว่า
แฟนเก่าของนายไอซ์ที่เคยคบกันปี ห้าห้า หายตัวไป

ใช่ครับแล้วมีคนมาแจ้งว่าเด็กหญิงวัยสิบสองปี

ในพื้นที่บ้านในไอซ์หายตัวไปเหมือนกัน
ฆ่าหมกศพอีกหรือเปล่า
ตอนนี้มีข้อมูลเยอะเลยนะคะสำหรับคนที่เคยทำงานอยู่ด้วยเคยเป็นเพื่อน
หรือเคยเข้าไปในบริเวณบ้านของนายไอซ์แล้วหายไปเลย
ใช่ฮะตำรวจต้องขอข้อมูลจากพยานเหล่านี้แหละ

ก็การค้นหาภายในบ้านของนายไอซ์
รวมถึงในบ่อน้ำขนาดใหญ่

วันพระสบดีที่ สิบหก มกราคมกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม
ที่บ้านพักของนายอภิชัยองค์วิสิตหรือไอซ์หีบเหล็ก
ในซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด เขตบางแคนะครับ
ก็หาหลักฐานจนพบหลักฐานชิ้นส่วนของมนุษย์

แล้วก็ยังพบพวกประตูเหล็กม้าหินดัมเบล
ที่เอาไว้ถ่วงกระดูกแล้วภายในน้ำเนี่ยนะฮะ
อกจากนี้ยังพบผ้าม่านคลุมศพชุดผู้หญิงเป็นต้น
เพราะก่อนหน้านี้พยานเปิดเผยออกมาว่าน่าจะมีศพอยู่สองศพ

ศพแรกก็ถูกทิ้งลงไปแล้วก็ถูกประตูเหล็กดัดกับม้าหินทับ
ศพนี้ ตำรวจแล้วก็นักประดาน้ำบอกว่าน่าจะเคลียร์แล้ว

แต่อีกศพหนึ่งที่พยานบอกว่า
ไอซ์บอกว่าใส่หีบเหล็กแล้วก็โยนลงไปทั้งหีบ

ใช่ฮะ อันนี้อีกศพนึงเนี่ย ยังหาหีบเหล็กไม่พบ นะครับ อันนี้อีกคนนึงนะ ค่ะ
เรื่องนี้มีเหตุมีผลว่าทำไมตำรวจถึงไม่หาหีบเหล็กต่อ

คุณผู้ชมครับเรามาดูจุดที่ตำรวจไปพบ ศพแรกนี้ก่อน

ขออภัยเอาศพแรกคือศพกุ๊กกิ๊กก่อน
กุ๊กกิ๊กถูกฆ่ายัดหีบฝังดินไปประมาณสี่สิบเมตร
โดยบ่อที่ทำการปูพรมค้นหาเนี่ย
บ่อน้ำมีความกว้าง สามสิบ เมตร

ห่างจากบ่อประมาณ สี่สิบ เมตร อ่า

ศพสองศพสามที่พยานบอกว่าถูกทิ้งในน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ลงไปหาในน้ำ
ซึ่งในบ่อมันใหญ่มากนะคุณ
ใช่เป็นไร่ ขนาดบ่อเป็นไร่ นะครับ
ความลึกหลายระดับตั้งแต่หนึ่งเมตรครึ่ง

เจ้าหน้าที่ประเมินว่า สามถึงสี่ เมตร
กรีตขณะที่ก้นบ่อเป็นดินเลนครับเมื่อดูจากภาพมุมสูงโดย
โดรนจะพบบ่อน้ำบริเวณบ้านของนายไอซ์เนี่ยเป็นรูปตัวแอลเชื่อม
ต่อกันเป็นบริเวณกว้างโดยมีพงหญ้าแล้วก็ต้นไม้ขึ้นล้อมโดยรอบ
ขอบที่ดินก็ล้อมรอบไปด้วยบ้านจัดสรรและอพาร์ทเมนต์
เนี่ยชัดเจนเลยนะคะ จากภาพมุมสูงเนี่ยเราเอาให้คุณผู้ชมเห็นได้ชัดมากขึ้น

บ่อที่เจ้าหน้าที่เนี่ยดำน้ำลงไปพบกระดูกเนี่ยนะครับ
เป็นบ่อที่ไม่มีปลาจอละเข้ ค่ะอืม
หรือว่าปลาช่อนอเมซอน คือชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่มาบอกระวังนะเจ้าหน้าที่ข้างในเนี่ยรู้สึกในไอซ์มันเลี้ยงปลาช่อนอเมซอนไว้ ปลาจระเข้มันจู่โจมเรานะ ค่ะ อืมค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าบ่อที่นักประดาน้ำลงไปเนี่ย ไม่ใช่บ่อที่เลี้ยงปลาจระเข้เหล่านี้ แต่เป็นไอ้บ่อรูปตัว แอล ถัดไปนู่นน่ะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นน่าจะมีการเลี้ยงไว้นะครับ ค่ะ อัน นู้น ค่ะ อ๋อ อีกฝั่งหนึ่ง
สำหรับการปูพรมค้นหาในบ่อมรณะเนี่ยเขาใช้วิธีตีตารางนะตี ตารางปูพรมแบ่งชุดค้นหาเป็นสี่ชุด ค่ะ
ในวันแรกคือวันพระสบดีเนี่ยจุดที่เจอประตูเหล็ก ในส่วนของโครงมนุษย์ โครงกระดูก พบกระจุกเส้นผมมนุษย์ด้วย พบกระดูกมนุษย์ช่วงกรามล่าง ค่ะ
กระดูกมนุษย์ช่วงต้นขา และรอพิสูจน์กระดูกอีกประมาณ ยี่สิบแปด ชิ้น ใช่ฮะแต่จุดนี้เขาก็ถือว่าเอ๊ะน่าจะเป็นศพผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว นะครับแต่ไม่พบหัวกะโหลก ค่ะ อันนี้คือวันแรก อะ
แบ่งเป็นช่วงเช้าและช่วงบ่ายโดยใช้วิธีขึงเชือกตามแนวตั้งและแนวนอน จากจุดที่เจอประตูเหล็กดัดจากจุดที่พบกระดูกมนุษย์ ค่ะ
ช่วงเชิงกรานช่วงสันหลังช่วงข้อต่อและรอพิสูจน์ประมาณสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นนะครับ
ก็วันศุกร์เนี่ยพบเยอะเลย สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้น แต่เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้พบเป็นชิ้นใหญ่ ใช่ ค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยซึ่งเป็นนักประดาน้ำก็เปิดเผยข้อมูลออกมาว่า
กระดูกเหล่านี้มันอาจจะโดนทับ แล้วก็มันก็เสื่อมสลาย มันย่อยจนกลายเป็นกระดูกชิ้นเล็ก ค่ะ ค่ะ
ล็ก ค่ะแล้วกระดูกเชิงกรานเนี่ยอาจจะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าผู้เสียชีวิตเป็นเพศหญิงหรือเพศชายด้วย
อายุเยอะอะไรเท่าไหร่ตอนนี้กำลังตรวจสอบกันอยู่นะฮะรวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้นนะครับ
ความคืบหน้าการปูพรมค้นหาศพและหลักฐานเพิ่มเติมที่บ่อน้ำบ้านนายไอซ์เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงสายนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมูลที่ป่อเต็กตึงกว่าสิบนายเดินทางมา
แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับดำน้ำงมหาในจุดที่ต้องสงสัย
คือเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยเขาต้องรอนะรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งการให้สัญญาณ
เมื่อไหร่จะดำน้ำลงไปค้นหาได้เจ้าหน้าที่เขาเคยเปิดเผยกับสื่อไทยรัฐ
บอกว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าทางตำรวจจะให้ค้นหาวันไหน
แต่เขาก็ต้องสแตนบายอยู่แบบนี้ เพราะว่าต้องรอหมายสาร
ถ้าตำรวจขอหมายสารออกมาเพื่อการค้นหาเพิ่ม เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบทำงานทันที
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนะครับเจ้าหน้าที่นะฮะ ไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงดำน้ำหากระดูกต่อต่อละ อ่า
คือกู้ภัยเขามารอแต่เช้าแล้วก็ช่วงบ่ายโมงครึ่งเนี่ย
ทางตำรวจบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยกลับได้แล้ว
เมื่อวานนี้ไม่มีการดำเนินการงมหาหลักฐานเพิ่มเติม

เพราะว่าพันธ์ตำรวจเอกจีรกิจจารุณพัฒน์ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีเปิดเผยนะครับ

เนื่องจากต้องรอคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญ

ที่เจอเมื่อสองวันก่อน สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้น
ว่าเป็นของผู้เสียชีวิตกี่ราย
ทำให้เมื่อวานี้จึงยังไม่มีการค้นหาเพิ่มเติม

แต่หลังจากนี้ถ้ามีพยานบุคคลหรือหลักฐานใดที่
ชัดเจนว่าจะมีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในบริเวณบ้านอีก ก็จะขอศาลออกหมายค้นเพิ่มเติมเหมือนที่ผ่านมาได้ หลายคนก็สงสัย เอ๊ะไหนว่ามีหีบเหล็ก

และในหีบเหล็กอาจจะมีศพของผู้หญิงอีกคน

การที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตีตารางปูพรมค้นหาอย่างละเอียด

แสดงว่าไม่น่าจะมีหีบเหล็กอยู่ภายในบ่อน้ำ
อันนี้ในเบื้องต้นนะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ค่ะ
คือเขาก็มั่นใจว่าการตีตารางปูพรมค้นหาใต้น้ำเนี่ย

พยานหลักฐานแล้วก็กระดูกที่พบ สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้นเนี่ย

นะครับล่าสุดที่สนเพชรเกษมมีรายงานนะครับว่า
มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกหลายราย
ก็มีทั้งชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงที่เกิดเหตุ

ที่เคยเข้าออกบ้านพักของนายไอซ์
แล้วก็ทราบความเคลื่อนไหวเรื่องการซื้อบริการทางเพศ
บรรดาสาวไซส์ไลน์ของนายไอซ์
ในระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน

พบเบาะแสหญิงสาววัยรุ่น
ทราบเพียงชื่อเล่นว่าน้องออยได้หายตัวไป
เจ้าหน้าที่กำลังพยายามติดตามหาญาติพี่น้องของหญิงสาวรายนี้
เพื่อสอบถามว่ายังติดต่อน้องออยได้อยู่หรือไม่
ยังพบยังเห็นยังเจอกันอยู่หรือไม่
น้องออยเป็นตายร้ายดีอย่างไร
เพื่อจะเรียกมาสอบปากคำประกอบสำนวนคดี
หากน้องออยยังอยู่ก็ตัดไป
แล้วก็มันมีคนให้ข้อมูลว่าแฟนเก่าของนายไอซ์
แฟนเก่าของนายไอซ์ที่คบกันช่วงก่อนที่นายไอซ์จะติดคุกเมื่อปี ห้าห้า
และทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ถึงขณะที่ทำให้นายไอซ์โมโหไปแจ้งความข้อหารักทรัพย์
และแฟนสาวคนดังกล่าวหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องอยู่ระหว่างการติดตามตัวของแฟนสาวคนนี้

ได้มีครอบครัวของเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปี
มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดศ.
ว่าเด็กคนนี้มาเล่นบริเวณบ้านของนายไอซ์

ทำให้ครอบครัวสงสัยว่าเด็กหญิงวัยสิบสองปี
จะตกเป็นเหยื่อไปด้วยอีกคนหรือไม่
เอาล่ะข้อมูลเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเยอะนะครับ

ก็ตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อ
ว่าจะมีศพอยู่บริเวณบ้านพักของนายไอซ์อีกเท่าไหร่

การชนะสูตรกระดูกที่พบ สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้น

กระดูกเป็นของใครเพศไหนอย่างไรนะครับ

กรณีที่มีคนแจ้งว่าหายไป
มีนางสาวกิ๊กนี่แหละนะคะสาวร่างทวมอ่า
สาวร่างทวมกำลังดูข้อมูลอยู่ว่าเป็นกระดูกที่พบหรือเปล่า
นี่นะคะนางสาวออยเด็กหญิงอายุสิบสองปี
และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่มีคนบอกว่าเห็นเขาถูกยิง